สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ สวัสดีครับ ให้เยอะ นี่นะ
ต้อนรับเข้าสู่วันแรกของสัปดาห์เอาจัดไป
ผัดไปมาหยุดไปสองวันนี้ เป็นไงบ้างคะ?

คือมันมีเรื่องโด่งดังในในรอบสองวันที่ผ่านมาคุณผู้ชม

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีแก๊งวัยรุ่น
ไปที่วัดสิงห์ อ่าไปบวชนาคนะครับ ของพระไง
ปรากฏว่าดื่มกันหรือไงเนี่ยเมา
แล้วก็มีการบันเลงเพลงกันอย่างเสียงดังเลยนะ
โซเชียลก็ได้มีการแชร์กันเยอะแยะมากมายนะครับ
คือเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่มีพระรูปหนึ่งเนี่ยท่านจะบวชนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าทางโยมแม่ของท่านทางท่านเองเนี่ยก็มีพักพวก
มีเพื่อนนะฮะได้มีการไปจ้างวงดนตรีมา
แล้วก็มาเล่นนะครับที่วัดสิงห์เนี่ยแหละฮะ
ปรากฏที่วัดสิงห์เนี่ยคุณผู้ชมครับ
ด้านติดกับวัดสิงห์เลยเนี่ยนะฮะเป็นโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์
อาคารสามกับอาคารหกอยู่ติดกัน
อาคารศาลอยู่ด้านหน้า
อาคารหกเนี่ยติดกันคือเป็นระนาบข้างกันเลย
ถัดจากอาคารหกเนี่ยก็จะเป็นสถาอ่าเป็นรางรถไฟ
พอข้ามรางรถไฟไปเนี่ยก็เป็นโบสถ์เลยเป็นวัดเลย

เสียงดังแล้วก็มีการแห่แหนกัน

อ้าวก็ไม่มีใครรู้

ทางฝั่งงานบวชเขาบอกไม่มีใครรู้

ก็จะแห่กันเต็มที่เต็มทางอยู่แล้ว

ปรากฏว่า อยู่ดีเนี่ยนะครับ

บอกว่าให้บอกงานบวชนิดหน่อยกันแล้วกัน

พอดีเด็กเนี่ยสอบแก๊สแพทอยู่
คือการสอบเพื่อที่จะเอาคะแนนเนี่ยไปให้มหา
อะไรถูกไหมฮะ ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
มีพวกญาติโยมของนาคเนี่ยเขาไม่พอใจ
ก็เลยไปหยิบไมโครโฟนขึ้นมา

กูเนี่ยจ้างมาเนี่ยสองหมื่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาห้ามจะบอกให้เบาได้ยังไง

หลังจากนั้นนะฮะ อ้อมไป มาเข้าด้านหน้าแบบนี้
ยังจะมาอีก นี่นะฮะมาด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยมีรปภอยู่ประมาณสามคน
ตีเลย ไปถึงรปภพยายามห้ามไม่เข้าเขาต่อยเลย
ต่อยรปภเสร็จปุ๊บเมียรปภมาห้าม
ผลักเมียรปภล้มระเนละนาดหัวคงหัวเข่าพังถลอกหมด

ไม่พอนะฮะเดินเข้าไปที่อาคารสามสอบกันอยู่สองชั้นคือชั้นสองกับชั้น
ไอ้ที่ผมพูดได้ผมลงพื้นที่ไปมาเลย แล้วไปสัมภาษณ์มาหมดแล้ว นะฮะ ค่ะ
ขึ้นไปที่ชั้นสองไปไล่ทำร้ายเด็กกับอาจารย์ แล้วก็ ชั้นสามใน ห้องสอบ
ในห้องสอบเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีเป็น ห้องห้องห้องห้องห้องเนี่ยสามสิบคน
ปรากฏว่า บางห้องเข้ามาไม่ครบก็จะเหลืออยู่สิบกว่าคน
กลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้กลุ่มใหญ่รออยู่ข้างล่าง
ประมาณเจ็ดคนขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ขึ้นชั้นสาม
ผมได้พูดคุยกับน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องน้ำหวานเป็นนามสมมุติ
เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ บอกว่าระหว่างที่ตัวเองสอบอยู่เนี่ยนะครับ
ปรากฏว่ามีอาจารย์เนี่ยวิ่งเข้าไปแล้วก็บอกนะฮะ
บอกกับทาง นักเรียนเนี่ยบอกว่า ยุติการสอบแล้วให้หนีเอาตัวรอดกันเลย
เด็กทุกคนพยายามวิ่งหนีออกมานะฮะ พอวิ่งออกมาเสร็จปุ๊บก็มาเจอกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละฮะ ก็เจอดิ นี่ไง
ดักรออยู่ข้างหน้า แล้วก็มีการกระทืบเด็กผู้ชาย ต่อยเด็กผู้ชาย อืม
ฟาด เอาโต๊ะเนี่ยฟาด ที่ว่าแขนหัก
จนกระทั่งอาจารย์แขนหักผอโรงเรียนนั่งไม่รู้อีโนอิเน่อยู่ข้างล่าง
กลุ่มวัยรุ่นเดินไปหาผอแล้วก็หาว่าผอนะฮะ
ทำไมถึงห้ามไม่ให้เขานั้นเปิดเพลง

วัยรุ่นกลุ่มนั้นต่อยผอสองครั้งนะ

ไม่พอฮะเรื่องที่มันเร็วซามที่สุดเลยก็คือ
เด็กผู้หญิงที่ไปสอบอยู่เนี่ย

ชื่อเลยนะคุณผู้ชมครับตัดภาพมาเลยจะได้เห็นหน้าผมเลยเนี่ย ชื่อว่าเอกไฝ เอกไฝเนี่ยนะฮะ

น้องบอกว่าไงรู้ไหมฮะ
เพื่อนเขาเนี่ยถูกอีกหลายคนลุมกระทืบอยู่

สุดท้ายต้องหนีกันลงมาข้างล่าง

ที่สำคัญเด็กยืนยันเป็นเสียงเดียวนะครับว่า

แล้วก็เริ่มบันเลงทำร้ายเลย

ลงไปที่โรงเรียนมัธยม วัดสิงห์เนี่ยนะครับ

นะฮะไปที่ทางสนบังขุนเทียนด้วยเนี่ยท่านไปเนี่ยนะฮะ ก็ไป
พูดคุยว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็
ปรากฏว่าล่าสุดเลยคุณผู้ชมฮะเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ ทั้ง ยี่สิบสี่ คน
เนี่ยถูกจับกลุ่มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีการแจ้ง
ข้อกล่าวหานะครับร่วมกันบุกลุกสถานที่ราชการโดยใช้กำลัง
ประทุษร้าย ร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ ร่วม
กันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและ
ร่วมกันทำให้ทรัพย์นั้นเสียหายนะฮะทำให้เสียทรัพย์ ส่วน
ความผิดฐานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการกระทำอนาจารย์เด็กขณะนี้
ก็ต้องรอผู้เสียหายคือเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับเขาสอบ
เสร็จกันก่อนแล้วก็จะมีการเชิญตัวไปสอบสวนกับสหวิชา
ชีพก่อนออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุดำเนินคดีต่อไป
อีก เชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านี้หรือเปล่านะฮะ ส่วน ทางด้าน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรนะครับท่านก็บอก
ว่าคดีนี้เนี่ยอยากให้ชุดสืบสวนเนี่ยนะครับลองไปดูเพิ่ม
เติมหน่อย ว่าสามารถที่จะแจ้งความผิดฐานซ่องโจร ฐานความผิด
ฐานคุกคามสิทธิเสรีภาพได้หรือไม่ ซึ่งความเห็นส่วนตัวเนี่ย
นะฮะ ตำรวจหลายท่านบอกมีสิทธิ์ที่จะแจ้งได้ ได้ไหม มีคำถาม
คุณหนุ่มยี่สิบสี่คนนี้เป็นญาติของพระหรือว่าเป็นนักดนตรี
เป็นเพื่อน เห็นใส่เสื้อผ้า เป็นเพื่อน ทีนี้อีกมุมหนึ่ง
ครับผมก็ได้มีการไปพูดคุยนะฮะกับทางเจ้าอาวาสวัดด้วยเจ้า
อาวาสท่านก็ดีนะฮะท่านก็บอกว่าจริงอัตมาเนี่ยไม่ได้ว่าจะ
ให้หยุดแต่อัตมาเนี่ยแค่อยากจะให้ เบาลงเท่านั้นเองเพราะเด็ก เบา
สอบอยู่หลังจากนั้นผมได้มีการไปพูดคุยกับทางพระใหม่
ซึ่งเป็นหน้าของเมื่อวานนี้เนี่ยแหละฮะที่ว่าไปบวชแล้วก็เนี่ยนะฮะ
รูปนี้เนี่ยนะครับชื่อว่าพระมณ์เทียนนะฮะ
พระมณ์เทียนก็บอกว่าพระมณ์เทียนเสียใจมาก
เมื่อคืนนี้หลังจากที่เป็นพระเรียบร้อยแล้วมาทราบเรื่องในภายหลัง
เพราะว่าตอนที่มีเรื่องเนี่ยท่านไม่รู้ท่านอยู่ในโบสถ์
มีข่าวว่าท่านเนี่ยออกมาช่วยกันต่อยด้วยท่านบอกท่านไม่รู้เรื่อง
ท่านอยู่ในโบสถ์จริงๆมีพยานยืนยัน หลังจากนั้นถามว่าพอทราบเรื่องท่านเป็นยังไง
มีหลายคนบอกท่านนอนร้องไห้อยู่ที่กุฏิทั้งคืน
ตื่นเช้าขึ้นมาต้องฉันฉันเช้าไม่ฉัน
กลางวันถามว่าก่อนจะสัมภาษณ์กับผมท่านจะฉันก่อนไหมท่านบอกท่านไม่ฉัน
ฉันไม่ลงแล้วก็ร้องไห้ในระหว่างที่ผมสัมภาษณ์
คุณไปที่วัดเลยไปที่วัดเลยท่านก็มานั่งคุยกับผมสัมภาษณ์กันเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีทางมารดาของท่าน นะครับชื่อว่าแม่อังคณาก็มานั่งคุยกัน
แม่เขายกมือท่วมหัวนะบอกว่าอยากให้สังคมเนี่ย ให้อภัย
เพราะว่าตัวแม่กับพระเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ให้อภัยใคร
ให้อภัยตัวเขาด้วยเพราะว่า อ๋อเหมือนกับเป็นต้นเหตุเพราะเป็นเจ้าของงานบุญ
เหตุเป็นเป็นเจ้าของงานบวช แต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นต้นเหตุแต่เป็นเจ้าของงานบวช ไม่ใช่แม่หรอก
แต่เขาไม่ได้มีการสั่งให้ใครไปทำร้ายใครแต่คนข้างนอกเนี่ยน่าจะมีอาการเมาสุรา
แล้วก็ไปทำร้ายกันเอง ก็ถามพระท่านบอกว่าแบบเนี้ย
หลายคนก็ถามบอกว่าเพื่อนของท่านเป็นอันธพาลหรือเปล่า ท่านก็บอกว่า ก็อาจจะมีบางคน
แต่บางคนก็ไม่ใช่ อ่าแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ยี่สิบสี่คนเลยนะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะฤทธิ์สุรานะฮะแต่ท่านก็บอกว่าท่านอยากจะสึกเลยนะตอนนั้น
ท่านรู้สึกอับอาย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแหละฮะท่านก็ จะอยู่ในจะครองพระเหลืองต่อไป
แล้วก็อยากจะขอให้คนหรือว่าเพื่อนของท่านเนี่ยที่ไปทำเหตุพวกนี้แล้วยังไม่ได้มีการมามอบตัวเนี่ย

ตอนนี้ทั้งยี่สิบคนยังไม่ได้ประกันตัวใช่ไหมฮะ เชื่อว่าอย่างนั้นฮะ
เชื่อว่าอย่างนั้นก็คือตอนนี้หัวโจกที่เขาตั้งตั้งเป้าเลยก็คือที่ชื่อว่านายวัลลบนุชแฟงหรือว่าเอกไฝอายุ สามสิบสอง ปี เด็กผู้หญิง
คนนี้แหละนะฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาธนบุรีเป็นผู้ต้องหาที่หนึ่งนะครับ
ทีนี้ก็ถามเด็กคนที่ถูกหอมแก้มบอกว่าจำหน้าได้ไหมเด็กบอกจำได้แล้ว
ษณะคืออะไรมีไฝที่หน้า อ่าแล้วก็รู้รู้จักหลังจากนั้นก็มีการไปไล่เบี้ยกัน อืมฉายาเขา
รู้ว่าชื่อเอกนะฮะรู้ว่าชื่อเอก
แล้วมันเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะว่า

ถูกเก็บตัวไม่ให้มาสัมภาษณ์ อ่านะฮะ
แล้วก็เหมือนกับเหมือนกับ

ตอนนี้เนี่ยผมไม่ทราบแต่เขาเชื่อกันว่า
มันมีผู้มีอิทธิพลกลุ่มหนึ่งเนี่ย
นะฮะ แก๊งยี่สิบสี่เนี่ยอาจจะมีคนที่ดูแลอยู่จะเป็นใครยังไม่รู้แหละ
วันนี้พอดีผมก็ได้เจอทางคุณวันอยู่บำรุง
ก็ถามคุณวันบอกคุณวันเรื่องนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยคุณวันจะเข้ามาช่วยดูแลไหม
เขาบอกว่าเขาต้องช่วยดูแลเพราะว่าเขาเองเนี่ยเป็นไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองนะ
เขาบอกไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองเขาบอกเขาเป็นหัวหน้ากลุ่มใจถึงพึ่งได้
เขาก็เลยมีความจำเป็นต้องดูเพราะว่าพ่อของเด็กที่ถูกหอมแก้มเนี่ย
เป็นสมาชิกของกลุ่มใจถึงพึ่งได้
นี่เป็นกลุ่มที่บำเพ็ญประโยชน์ในท้องที่พื้นที่เขามาตลอดใช่ไหม

และเห็นว่าเด็กก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วย

แต่ก็เป็นคนในพื้นที่เป็นคนที่นั่น
อันนี้ไม่ทราบว่าคนในพื้นที่หรือเปล่าแต่
แต่ได้ยินมาว่ามีคนที่อยู่เบื้องหลังด้วย

อยากรู้มากว่าเป็นใครทำไมถึงกล้าทำขนาดนี้จะเป็น

เมาได้เมาแล้วกลางได้ขนาดนี้เลย
อันนี้ก็ไม่รู้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ทางตำรวจคงจะต้องไปสืบสวนกันต่อไป

แล้วเรื่องหนึ่งที่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกคืออะไรรู้เปล่า

ปรากฏว่าพ่อเด็กบอกเลยนะฮะว่า

ตำรวจไม่ได้ลงบันทึกประจำวันคือหาย ไปไหนไม่รู้อ้าว
เมื่อวานนี้ไปแจ้งแต่ไม่มี

นะอย่าไปหายนะ เดี๋ยว ก็ ก็ไม่รู้ไง
แล้วจะเอาหลักฐานที่ไหนเวลาต้องดำเนินคดีหรือว่าฟ้องร้องหรือว่าจะสอบสวน
แต่ไม่เป็นไรวันนี้ทุกอย่างเนี่ย
ผู้หลักผู้ใหญ่เขาลงพื้นที่กันแล้ว ประจำวันโผล่ขึ้นมา
ท่านเฉลิมเกียรติก็ลงนะฮะ
ก็เนี่ยแหละฮะต้องมีการไปดูกันอีกทีว่า
มันเกิดอะไรทำไมถึงหละหลวมขนาดนี้
และมันเกิดขึ้นเพราะใครไปพูดอะไรยังไงหรือเปล่า

มาอีกเรื่องหนึ่งนั่นเรื่องพระแล้วของดิฉันเรื่องเพลง
คุณป๊อปปองกูลนะฮะเมื่อคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว
เรื่องก็มีอยู่ว่าสรุปสั้นคุณป๊อปเนี่ยครบซ้อน
คบกับผู้หญิงสิบสี่ปีคนนึงและสิบปีคนนึง
แล้วก็มีความสัมพันธ์ทั้งคู่เท่ากันเป็นแฟนเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าเมื่อวันเสาร์นั้นคุณป๊อปแต่งงานไปกับอีกคนนึง
และคนที่ที่เป็นสิบปีเนี่ยคือคุณโบเนี่ยเพิ่งรู้พร้อมกับสื่อทั้งหลาย
เพราะมีคนบอกว่าโบมีแฟนเธอแต่งงานแต่ไม่ใช่เธอ
คุณโบก็โพสต์ขึ้นมาว่าอย่าถามเลยเพราะเธอก็ไม่รู้
วันนี้นะฮะผ่านไปหนึ่งวันคุณป๊อปวันนี้เป็นวันที่สองแต่งวันเสาร์นะพี่
อ่าวันนี้คุณป๊อปแถลงข่าวแล้วไปดูคุณป๊อปแถลงข่าวกันค่ะ
ช่วงเวลาที่เขากำลังแบบคาบเกี่ยวการงานของเขาแล้วก็มีการเรียนเข้ามา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่พร้อมแล้วเขาก็บอกแล้วตอนนั้นก็เหมือนมัน
เหมือนมันจะมีปัญหากันแล้วเราเขาก็บอกว่าเธอก็ลอง
เธอลองหาเธอลอง เปิดใจดูใครไปอีกก็ได้ ในตอนนั้นน่ะนะ แต่ในความหมายของเขา
ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกมันก็คือแค่การแค่การพูดออกมาแต่ว่า
หลังจากนั้นมันมันก็มีโบเข้ามาแล้วผมก็ผมก็
เริ่มต้นกับโบ แล้วก็โดยที่โบก็ไม่รู้ว่าแบบผม
ผมยังไม่ได้เลิกกับป่าครับแล้วก็หลังจากนั้นไปผมก็
มันก็จะเจอทางเลี้ยวอยู่แบบเนี้ยเรื่อยๆผมจะบอก
ผมก็ไม่กล้าบอกผมขี้ขาดเกินไป เวลาเจอทางเลี้ยวผมก็เลี้ยวผิดมันทุกครั้ง

ผมเคยคิดว่าผมจะถอยหลังกลับไปได้
แต่พอมันเลี้ยวผิดไปแล้วแล้วก็เลี้ยวผิดอีกแล้วก็เลี้ยวผิดอีกผมก็ลืมว่าผมมาทางไหนแล้วผมก็หลง
ผมก็หลงทางกับมันจนวันหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมมาอยู่ตรงไหนแล้วผม
ผมทำให้เรื่องมันใหญ่ขึ้นมามากจนผมไม่สามารถหยุดมันได้
เป็นเรื่องที่ใหญ่มากเพราะว่าต้องแต่งงาน ไม่ใช่ถูกบังคับหรืออะไรนะคือก็ถึงจุดที่จะต้องแต่งงานกับคุณปลาแต่คุณโบก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่
เขาก็บอกว่าผมสร้างโลกขึ้นมาสองใบสำหรับปลาและสำหรับโบเขาไม่รู้ว่ามันมีโลกอีกใบหนึ่งแต่ละคนก็ไม่รู้นะฮะ
เขาทั้งสองดำเนินชีวิตแบบคนรักที่ดีทั้งคู่ ผมมีคนรักที่ดีของผมทั้งคู่เขา support ผมได้ดีทั้งคู่ ผมโกหกเขาให้โลกทั้งสองใบอยู่กับผม อืม

ตลอด สิบ ปี ผมก็ได้ดูแล take care โลกทั้งสองใบให้สมบูรณ์ที่สุด มันใจร้ายมาก ผมรังเกียจตัวเองมากๆ ความรู้สึกนั้นมันอยู่กับผมมาตลอด
ผมตื่นขึ้นมาเพื่อจะบอกว่ามึงเป็นคนที่น่ารังเกียจมากที่สุดความขี้ขลาดมันสร้างปัญหาให้คนคนอื่นทั้งครอบครัวให้เพื่อนคนทุกคนที่กำลังมาอยู่ในวันนี้
สิ่งหนึ่งที่อยากจะขอร้องที่สุดคือผมอยากจะย้ำว่ามันเกิดจากผมผมเป็นคนโกหกทุกอย่างอันไหนที่ผมโกหกไม่สำเร็จผมจะย้ำทำให้มันสำเร็จทุกครั้งด้วยนิสัยและสันดานของผมในฝั่งของสองคนไม่เคยผิดพลาดทางความรักเลย
มันคิดเสมอพอถึงจุดที่จะบอกกับเขามันเคยมีการบอกกันเกิดขึ้นแต่ผมใจไม่แข็งพอผมหมุนกลับไปอีก

วันที่คุยกับโบอันนี้อันนี้น่าสนใจมากพี่สิ่งที่ผมเจอคือครอบครัวโบเขาพูดคุยกับผมดีมาก
เขาเสียใจเพราะไม่คิดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นผมขึ้นไปคุยกับโบ
ใจกว้างเนอะโบเข้มแข็งกว่าผมที่คิดที่ผมคิดไว้เยอะ
สถานการณ์ของผมและโบเราลดสถานะความสัมพันธ์มาเป็น partner ธุรกิจ
จะไม่มีความรักทางชู้สาวเกิดขึ้น
เขาถามว่างานแต่งงานไม่ยิ้มเหรอครับผมเครียดนะฮะ
แล้วเคยคิดจะมีภรรยาสองคนไหม ไม่เคยครับ
ในงานแต่งงานปลาร้องไห้ผมไม่เห็นผู้หญิงสองคนคือเขาไม่ได้มีปัญหากัน
ในเรื่องของการเป็นพาร์ทเนอร์ธุรกิจเพื่อให้มันเดินไปได้
ในวันที่เกิดเรื่องราวขึ้นผมต้องคิดถึงความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายมาก่อน
บอกในฝั่งของผมผมยอมรับ
ผมไม่รู้สึกเลยว่าคุณจะด่าผมหรือจะแบนผม

ว่าปลายังไงก็รู้ว่าโบรู้แล้วยังยอมอะไรอย่างนี้

สิ่งที่ผมอยากจะขอร้องคือขอให้ได้เขา
ให้เขาใช้ขอให้เขาได้โอกาสใช้ชีวิตต่อไป
มีข่าวว่าจดทะเบียนแล้วคุณป๊อปยังไม่จดทะเบียนนะ
ยังไม่ได้จดทะเบียนกับใครอ่าแล้วก็คุณปาก็ไม่ได้ท้องคนนี้นะ แล้วคนที่คิดว่าเป็นกอล์ฟอันนี้ก็อ่าผ่านไปแล้วล่ะ กับใครเลย
แล้วยังจะทำงานอยู่ในวงการต่อไปไหมผมไม่มีสมองคิดเรื่องนี้ครับมันล่มสลายไปหมดแล้ว

มีคนถามมาบอกว่าพี่หนุ่มครับวัยรุ่นอายุเท่าไหร่ก็มีเขาบอกว่ามีตั้งแต่แบบสิบ แปดสิบเก้าเลย ขึ้นไปอะไร อย่างเงี้ยนะ ฮะขึ้นไป เออขึ้นไปขึ้นไป นะฮะเออ แต่ บางทีเขาอาจจะอายุแบบสามสิบแต่เขาเรียกตัวเองว่าวัยรุ่นก็ได้ เป็นยี่สิบกว่ากว่าถึงสามสิบ อะไรเงี้ย ที่เห็นก็คือ สามสิบกว่า คนนึง เออ ก็คงวัย ตอนนั้น ตอนที่เขาเรียกกันว่าวัยรุ่นนั่นแหละ เออ วัยนั้น อืม เขาอยู่ รวมกันแต่ ยังไม่บรรลุนิติภาวะก็มีถ้าเกิดต้องแยก แยก จับแยกขังกันอยู่นะตอนนี้เออ อ๋อฮะ ดิฉันเองยังเรียกเลย เออ เออ เออ นะฮะ ก็คุณคิดว่าเรื่องของคุณป๊อปเป็นยังไงบ้างอะคะในฐานะคุณผู้ชายคือเรื่องนี้ คือเรื่องนี้ผมบอกตรงผมขออนุญาตไม่
ออกความคิดเห็นดีกว่านะฮะเพราะว่า คือเอาเอาเอาความจริงเลยนะคือผมขออนุญาตใช้ค
เขารู้ว่าอีกคนนึงมีเขาอยู่เขายอมอยู่ใช่ไหมเราเอาไปเราไปวัดไม่ได้
เพราะเราเราไม่ยอมถ้าเราตัวเราไปวัดน่ะในที่เราเคยเห็นนะ
ในวงการเราก็มีเขาก็อยู่กันได้ทั้งสองคนผัวเมียสามคนผัวเมียเคยเห็นใช่ไหม
ก็แต่ไหนแต่ไร แต่เราเป็นเราเราไม่ยอมเราก็ไปตัดสินเขาไม่ได้ว่าเขาผิด
ใช่ ก็อย่างเงี้ย ก็พูดง่ายๆอย่างแม่ดิฉันก็เป็นภรรยาน้อย เออ อันนี้ก็เหมือนกัน
คนสมัยก่อนเนี่ยก็มีเรื่องเมียน้อยเมียหลวงก็อยู่กันมาอย่างนี้แหละก็เป็นอยู่
ถ้าเราตัวเราตัดสินเราก็ไม่ยอมหรอกเราบอกเป็นหนูหนูเลิก
เรามาเป็นลูกเมียน้อยเราก็ยอมรับได้เพราะว่าแม่ยอมรับไปแล้ว
แต่อันนี้ของคุณป๊อปเนี่ยมันแบบมันสิบปีแล้วแบบแล้วคือหลอกผู้หญิงทั้งคู่
ผมคงไม่สามารถออกความคิดเห็นอะไรได้นะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไรอะคะ
เซนติเมตรไม่เท่ากัน ใช่เซนติเมตรไม่เท่ากัน
แต่ว่าแต่ว่าอันหนึ่งผมเข้าใจคุณป๊อปที่เขาพูดนะว่า
บางครั้งความขี้ขลาดที่มันอยู่ในแฝงอยู่ใน ในลึก เราเนี่ยบอกแล้วก็เลี้ยวกลับ
บอกจะบอกเขาก็เลี้ยวกลับมาสิ เป็นพี่ม้าผมบอกเลยว่าเป็น
คือมันจะมีมุมมุมหนึ่งที่เวลาเหมือนมนุษย์ที่มันทำอะไรผิดแล้วมันรู้สึกว่า
เลี้ยงไว้ก่อนเอาไว้ก่อนกบไว้ก่อน กบไว้ก่อน กบไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เก็บไว้เออเดี๋ยวกูค่อยค่อย
อะไรอย่างเงี้ย มีมีก็เลยทั้งทำให้เป็นแบบนี้แล้วสุดท้ายเนี่ย ไอ้สิ่งนี้มันเป็นความกลัว ก็เลยพอกหางหมูไป ก็เลยพังหมด
ความขี้ขาดอยู่ในจิตใจเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเอง
คราวนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก ใน ในในในวงการนะที่แบบเพราะมัน เพราะว่าทุกคนก็จะเอาบรรทัด แต่เรื่อง นี้มันอ่าอ่า
แห่งคุณธรรมวัดว่าเฮ้ยไม่ถูกใช่ไหมคุณหลอกผู้หญิงพร้อมกันสองคนได้ไง
มันไม่มีเซนติเมตรแบบคุณคุณก๊อฟหรอกอันนั้นมันคือส่วนตัว
ใช่เขาอาจจะยอมรับกันได้เราไม่รู้แต่ถ้าใน
ในมาตรฐานสังคมมันไม่ได้

เราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราต้องไม่ตัดสินใคร อืมใช่

นะฮะ อะไรครับ นี่ อ้าว

มันยาวไปแล้ว
กลับมาเดี๋ยวพี่มาช่วงหน้า เงาปริศนา เดี๋ยวกลับมา

เชิญค่ะพี่ เอาละค่ะกลับมาพระแล้วเพลงแล้วอันนี้วัยโจเป็นเด็กช่างกลด้วยกันทั้งคู่
ก็จะมีเรื่องอะไรนอกจากตีกันแต่นี่ไม่ได้ตีนธรรมดา
ถึงชีวิตกันเลยทีเดียวเรื่องราวเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ก็มีการทะเลาะวิวาดกันมีผู้โดนแทงเนี่ยนะคะ
อยู่บนรถประจำทางสีแดงขาวสายหนึ่งแปด
ซึ่งวิ่งระหว่างนะเซ็นทรัลพระรามสามไปที่มหามรามสองนะฮะ
ไกลนะใช่ก็มีการระงับเหตุ
แล้วก็ประสานอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูนะฮะ
เข้าตรวจสอบด้วยนะเหตุที่เกิดเนี่ย

ขับเข้าไปจอดเลยในสอนอท่าเรือ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดเรื่องราว
โดยพบว่านายกมลฉัดแสงอรุณซึ่งอายุเพียงแค่สิบแปดปี
ก็เป็นนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ

มีแผลถูกแทงด้านหลังทั้งหมดสิบแผลด้วยกัน
ก็ได้รีบนำส่งโรงพยาบาลเทพธารินนะ
พร้อมกับควบคุมตัวในเอซึ่งเป็นนามสมมุติ
อายุเพียงสิบเจ็ดเท่านั้นซึ่งน้อยกว่า
เป็นนักเรียนปวชปีสามโรงเรียนแห่งหนึ่งด้วย
พร้อมกับอาวุธมีดปลอกผลไม้เนี่ยนะคะหนึ่งเล่ม
โดยมีนายกมลเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นะเนื่องจากแผลชะกันมากทะลุเนี่ยแทงทะลุเข้าไปที่ปอด
ถึงสองแผลด้วยกันเลยทีเดียว
จากการสอบถามปากคำในเอนะที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย

คือเขาขับเข้าไปในโรงพักเลย คือพอ

เรื่องของเรื่องเนี่ยเขานั่งกันอย่างนี้ก่อนนายนายเอ

ใช่ใส่เสื้อคู่นั่งมาด้วยกันนะ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอสักพักหนึ่งไปถึงพระรามสามเนี่ย
เขานั่งอยู่บนเบาะหลังด้านขวา
เสร็จแล้วเนี่ยผู้ตายเนี่ยก็ขึ้นมาตรงป้ายกรมศุลกากร
ก็เดินเข้ามาแล้วนั่งตรงเบาะหลังเขาอีกทีหนึ่ง อืม
ไอ้เจ้าเอเนี่ยก็บอกว่ามึงไปนั่งที่อื่น

มึงไปนั่งที่อื่นอยากไล่ไม่ชอบคือไม่ชอบ
ก็เกิดการเถียงกันว่าอ้าวทำไมอะใช่ไหมแม่ที่อื่นทำไม

เถียงกันไปกันมาจนลุกขึ้นชกต่อยกัน
พอชกต่อยกันไปมาเนี่ยอีตาเอเนี่ยเขาก็ควักมีดขึ้นมา
ในขณะที่เขาตีกันเนี่ย คนขับรถเมย์เนี่ยก็ขับเข้าไปในสอนอเลยทันที
นึกออกไหมฮะจนกระทั่งอิตาเอเนี่ยกระซวกเข้าไปถึงแบบว่า
สิบแผล แทงข้างหลังด้วย แผลเนี่ย ใช่จนแบบว่า
ผู้ตายเนี่ยจมกองเลือดอยู่อย่างนั้นนะคะ
ตำรวจก็เลยเข้าไปควบคุมตัว
แล้วก็พาส่งสารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวกลาง
พร้อมกับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นให้ตายโดยเจตนา
เหตุผลเพราะไม่อยากให้นั่งตรงที่เขานั่งไปต่อยกัน
แต่ตอนนี้ก็เลยไปถามบอกว่าทำไมต้องถึงแค่เหตุผลแค่นี้
เขาบอกว่ามันเคยมีเรื่องกันมาก่อน

คือไม่พอใจกันระหว่างสถาบันที่เรียนกันต่างสถาบันนี้แหละ
เคยมีเรื่องกันมาก่อนเท่านั้นเอง
ครูที่ปรึกษาของผู้ตายก็คือน้องก้าวเนี่ยนะคะ
ก็ดูแลตั้งแต่มหนึ่งก็ได้โพสต์ข้อความลงไป
แสดงความเสียใจกับผู้ตายนะฮะ
ก็บอกว่าเป็นเด็กที่เรียบร้อยน่ารัก
แล้วก็มีจิตอาสาขยันไม่เคยเกเลเลยนะ

อีกแค่สองวันเนี่ยเขาจะจบการศึกษาแล้วนะ
พร้อมกับบอกว่าให้ไปสู่สุขติ

ความขัดแย้งต่างสถาบันแบบนี้
มันถึงขนาดว่าทำลายอนาคตเด็กดีถึงขนาดนี้ได้เลย

ใช่คนทำคนตายก็ไปแล้วนะ
คนที่ทำก็แน่นอนก็ต้องอยู่ใน

คือยังเป็นเด็กอยู่ก็ต้องเข้าไปสถานพินิษฐ์

สุดท้ายมันออกมาไอ้คนที่มันฆ่าคนตายมันก็ไปเป็น โจร อีกเหมือน เดิม

ไม่มีหลักประกันอะไรเพราะเข้าไปแล้วได้รับการดูแลยังไงอะไร
พี่เหมียวผมบอกเลยนะคืออย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ
ร้อยคนที่เป็นโจรเด็กมันก็มีจิตใจอย่างนี้
แต่วันหนึ่งเราคิดว่าเออให้โอกาสเพราะมันเป็นเด็ก
มันไปฆ่าคนมาเอาไปอบรมหน่อย

ออกมามันโตขึ้นมันก็ไปป้นไปฆ่าเขาอีก
มันต้องมีมาตรการอะไรที่ ผมว่ามันเป็นช่องว่างของกฎหมาย ว่าในนั้น
เพราะในนั้นก็เป็นที่รวมของเด็กแบบเดียวกัน
ใช่ ก็ใช่ มันเป็นช่องว่างของกฎหมาย แล้วคนดูแลอบรม
ก็เคยเข้าไปอบรมนะเออเป็นอบรมพิเศษอะ
ไปบ่อยด้วยนะพอเข้าไปเนี่ยนะต่อให้เราพูดยังไงนะ
ดิฉันรู้เลยว่าตาที่เขามองมาเนี่ย
มันแบบไม่ได้รับรู้ไม่ได้ไม่รับในสิ่ง
ก็ดูแล้วกันขนาดไอ้กลุ่มเนี้ยไอ้ที่ไปบุกไปยี่สิบสี่คนเนี่ย
บางคนยังหัวเราะยิ้มแย้มอยู่เลย

ก็นั่นน่ะดูดิฮะ
เอาละค่ะมาดูร้อยตำรวจเอกสงกรานเตชะนรงค์
ทราบใช่ไหมคะว่าเขาได้ถูกย้ายนะครับ
ย้ายไปอยู่ปากช่องใช่ย้ายไปอยู่ใกล้บ้าน
รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการปราบปรามรักษาราชการ
แทน รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจมหาดเล็ก

ก็ไปปฏิบัติการเขาเรียกว่าราชการที่ศูนย์ฝึก
ยุทธวิธีตำรวจก็ต้องบอกว่าเป็นกองบังคับการฝึกอบรม
ตำรวจกลางนะคะเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามที่
ผู้กำกับการศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจได้มอบหมายให้
ก็ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบห้ามกราคมไปแล้วนะ ใช่อ๋อเหรอ
ก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วล่าสุดสงการเขาก็โพสต์รูปของเขา
เนี่ยยืนอยู่นะคะหน้า หน้าที่ฝึกยุทธวิธีตำรวจนี่แหละ
แล้วเขาเขียนแฮชแท็กไว้ว่ามาฝึกงานครับผม
งานนี้เนี่ยนะชาวเน็ตก็ร่วมใจให้กำลังใจนะ
ร่วมแสดงความยินดีกันเลยทีเดียวว่าที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ใกล้บ้าน
ก็จะได้แบบว่าเดินทางง่ายดีแล้วก็ใกล้ร้านอาหารของเขาด้วยใช่ป่ะ
ก็เลยแสดงความแต่ว่าก็มีคนคนแสดงความเห็นไปนะ
บอกว่ามีเวลางานมีเวลาไปทำงานบ้างก็ดีเนอะ
หรือทำอะไร ก็มีสิแหม
ไปแฮชแท็กว่าอย่างนี้หรือทำอะไรก็ได้เพื่อสังคมบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ
อย่างนี้เป็นต้นจะได้ไม่ต้องเอาเวลาทั้งหมดนี้ไปทำธุรกิจอย่างเดียว
สาระเนาะ เรียกได้ว่าย้ายไปทำงานใกล้กับร้านอาหารใหม่ของตนเองด้วยนะคะ

ก็นี่เขาเทรนอยู่เขาทำงานอยู่แล้วคุณ
คุณนี่มันก็ไปสาระกับเขาไปหมดซะทุกเรื่องราวกันเลยทีเดียว
จ้าเอามาดูออสการ์ของนะออสการ์สอง

อันนี้เป็นหนังฟอร์มไม่ใหญ่แต่ว่า สนุกมาก
อันนี้เป็นหนังของต่างประเทศแต่ว่าภูมิกลับมาได้นะคะ
ส่วนนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมที่เห็นขวาสุดนั่นนะคะ

แสดงหญิงยอดเยี่ยมก็คนนี้เขาก็เล่นมาหลายเรื่องนะคะ

ใช่พี่แล้วใส่ฟันแหยมด้วยนะฮะ
ส่วนสมทบหญิงยอดเยี่ยมนั้นเป็นผิวสีค่ะ

ภาษาต่างประเทศหนังเนี่ยเป็นหนังต่างประเทศ

แอนิเมชันยอดเยี่ยมแน่นอน Spider-Man ได้ไปนะคะ

เพลงของ ไอ้ นะ เพลง นางร้องนี่แหละนี่แหละ เออน่าจะ

อันนี้ก็ไม่ค่อยแหวกไม่ค่อยเซอร์ไพรส์
ค่อนข้างจะมาตามที่เขากะกันไว้ค่ะ

ครับเรื่องของสารวัตรหมีแล้วก็แพนเค้ก
จ้า เสียงนุ่มมาก
นะฮะเขาบอกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
สารวัตรหมีช่วยหวานใจยืดเส้นยืดสายครับคุณผู้ชมฮะ

เป็นคู่รักที่แฟนคลับอยากได้ยินข่าวดี
คบหาดูใจกันมาเจ็ดปี
แพนเค้กแข็งแรงเนี่ยนะฮะ
สำหรับคู่ของสารวัตรหมีแล้วก็แพนเค้ก
ที่ยังคงความหวานแต่ว่าเสมอต้นเสมอปลาย
ตั้งแต่คบกันจนวันนี้เนี่ยนะฮะ เราจะเห็นได้ครับที่ผ่านมา มาแล้ว
ทั้งคู่มักจะมีข่าวชวนออกไปออกกำลังกายกันอยู่เป็นประจำ
ล่าสุดนะฮะเรียกว่าช็อตหวานสุดเมื่อสารวัตรหมีได้โพสต์
ภาพน้องแพนเค้กยืดเส้นยืดสายขณะไปวิ่ง
แล้วก็มีแคปชั่นประมาณว่าให้ภาพเนี่ยมันบอกเรื่องราวแล้วก็ให้เวลาดูแลตัวเอง
อันนี้ไม่น่าจะหวานอันนี้น่าจะเป็นแบบสปอร์ต
สปอร์ตตี้ ซีนนี้นี่ได้ใจแฟนคลับไปเต็ม

ก็แล้วแต่ ก็ดีใจด้วย เนาะ โอเค

คุณหนุ่มจะมาเล่าเรื่องนี้ เรื่องคุณศรีริต้าจะมีข่าวดีเร็วนี้ อะไรอีกอะ

อย่าไปเถียงกันเลยมันก็คงจะตกที่ฉันแล้วแหละ

หาไม่เจอมัวแต่นั่งฟังพี่เมาส์

นี่ก็แหมซีเก่าคุณคุณเคนอะ
คุณเคนธีรเดชนะครับ

เพิ่งจะผ่านวันครบรอบ แต่งงาน สิบเอ็ด ปี นะครับเอาลูกฝังโคลน

คู่สามีภรรยาคุณเคนกับคุณหน่อย
ที่ทางด้านสามีเนี่ยก็บอกเคล็ดลับนะฮะคู่กับอ่า
บอกว่าคู่ตนอยู่กันแบบนี้เป็นทั้งสามีภรรยาเป็นทั้งเพื่อน
ไม่คาดหวังจนเกินไปรักกันแบบมีสติ
ล่าสุดก็พาครอบครัวนะครับไปเที่ยว
เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักนะฮะระหว่างพ่อแม่ลูก
ที่เรียกว่าเห็นแล้วสาวหลายคนก็
อาจจะมีอิจฉาตาร้อนกันทีเดียวคุณผู้ชมครับ

คุณพ่อคุณลูกทั้งน้องคุณน้องจุนนะครับ

ซี้กันมากเลยพ่อลูกสามคู่เนี่ยสามคนเนี่ย ครับ

ส่วนใกล้ถึงวันวี เหรอเหรอเหรอ ว้าว จริงหรือเปล่า มีลุ้นมีลุ้น
เขาเรียกว่ามีลุ้นกันเลยทีเดียวว่าจะมีข่าวดีอย่างแน่นอน
ตั้งแต่นางเอกหน้าหวานศรีริต้านะฮะกับ กรณรงเดช
ถูกที่เขาคบกันมาก็ได้นานสักพักหนึ่งแล้วนะ ข่าวแว่วว่ามันเหมือนจะแบบใกล้ถึงวันวิวา ปีแล้วนะ
นี่จะบอกให้เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยนะบอกว่าก็คุยคุยกันบ้างเรื่องแบบ นี่ล่าสุด มีรูปหวานเยอะมากนะพี่ที่ไปปารีส
เขาไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่น ไหนสกีล่ะ

พอเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมเขากำลังจะกลับที่พัก
ศรีริต้าเขาก็แบบว่าบอกว่าเนี่ยเขาพาไปเล่นสกีค่ะ
แล้วนี่ก็กำลังจะกลับที่พักค่ะ
ก็เลยพี่กรเขาก็ให้ขี่หลังค่ะ
อะไรเงี้ยช็อตเนี้ยหวานมากเลยด้วยค่ะ
เหมือนดุดดั่งเจ้าหญิงกับเจ้าชายเนี่ยมารับกลางเมืองหิมะกันเลยล่ะ

ตามแคปชั่นที่เขามีเขียนไว้อย่างนี้นะว่า
มีคนมารับกลับบ้านค่ะ
ก็ยังมีคนอุ้มไหวนะคะ
แฮชแท็กนางหน่อยค่ะ

ดูแล้วมีความรู้สึกว่าใครถ่ายให้นะ

เขามีช่างภาพไปค่ะ
ในลักษณะแบบว่าทำเวดดิ้งอะค่ะ
จริงเหรออ๋อเหมือนที่ปารีสอะ ปารีสก็สวย ใช่ค่ะ

จะได้ไม่พลาดไม่ได้ไปถ่ายไก่กา หนูน้อยหมวกแดง
นางจะไปหาคุณยายหมาป่า

บอกให้ไปซื้อน้ำแค่นี้ทำไมบ่นว่าไกล

เดินทะลุป่าไปอย่างนี้
มีอะไรแบบนี้บ้างไหมมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมเวลาไปเที่ยวอะคุณหนุ่ม
คือหมายว่าหมายถึงว่าเอาตากล้องไปถ่ายเอาไว้เลย
นี่ไม่ใช่กล้องนี่มันไม่ใช่กล้องโทรศัพท์อยู่แล้วคุณหนุ่มดูเห็นป่ะ
ดูสิคุณคิดดูสิ

ยิ่งกว่าเราว่าไหม

อันนี้อย่างไวเอาหยาดมั่งหยาดมั่งมีอีกไหมมีรูปอีกไหมอยากดู

อะหยาดมั่งนะคะก็ตอนนี้ก็เลิกราปิดฉากรักกับโจแม่

สถานะความสัมพันธ์กับโจแม่สายหลายคนสงสัยว่าเลิกกันเร็วมาก
น้องหยาดบอกว่าตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ
น้องหยาดมันก็อีกเดือนเดือนเดียวเองนี่มันกุมภา
ส่วนสาเหตุขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ

เรื่องมือที่สามหยาดไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ

เรื่องอะไรขอไม่ตอบขอไม่ตอบนะคะ

เรื่องมือที่สามหยาดยืนยันว่าฝั่งหยาดไม่มีค่ะ

มันก็แล้วแต่ความเห็นของคนนะคะว่าเร็วหรือไม่เร็วอย่างไร

เสียดายไหมเพราะว่าเราเลือกเปิดตัวเขาแล้วก็ให้เกียรติเขา

กลางปีที่แล้วเรายังอ่านข่าวน้องเขาเลย
และอีนางอีนางเสียงแหบของเธอก็

ผู้ชายคนนี้เขาสู้บากหมั่นมาจนร่ำรวย
โชคดีของอีหยาดมาก

เออความรักกับโจรเรียกว่าจบสวยไหม

ว่ายังมองหน้ากันได้ไหม อยากขอตอบแค่นี้
อุ้ย เดี๋ยวก่อนสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงคะ
แข็งแรงดีค่ะแล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงขาก็แข็งแรง
ที่เธอพูดว่าขาเธอหักยังตอนนี้ยังใส่ส้นสูงนานไม่ได้

ไม่แต่เหมือนก็เพิ่งมีข่าวว่าเขาคบกันเมื่อเร็วนี้เองนะ

ฉันเป็นคนอ่านแล้วนางเสียงแหบเขาก็สนับสนุน
ฟังจากเสียงที่หยาดบอกนี่ก็ท่าทางจะมีบุคคลที่สามแหละแต่ไม่ใช่ทางฝั่งหยาดนะฮะ

แล้วก็ ต อนนี้ก็บอกว่าเข็ดกับความรักไหมไม่ค่ะไม่ค่ะโตแล้วเรารับผิดชอบตัวเอง Oh my god

สวยขนาดนี้มีสิทธิ์เลือก

ง่ายดีสมัยนี้ผู้ชายเล่นได้ผู้หญิงก็เล่นได้
เดี๋ยวสิบปีค่อยมารู้ว่าเขามีกี่คน

เวลา หมด เขาเรียกว่าละเลงใจอะ วันนี้ข่าวแน่นมาก

โฆษณาเราเริ่มเยอะ
โฆษณาเราเยอะ นะฮะก็ต้องขอบคุณด้วย เป็นนิมิตหมายที่ดีมากค่ะ
สำหรับสปอนเซอร์ ขอบคุณไลน์นะคะ พักกันวันนี้เราไม่ ขอบคุณมาก
ฉันต้องขอลาเพราะว่าอาจจะไม่อยู่หลายวันไปไหนครับ
ฉันจะไปพักใจ อกหัก ผมให้ดูนี่ก่อนจะจาก

พักใจอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ ให้ท่านผู้ชมดูเลย ไม่รู้นะอะไร นี่หรือเปล่า